กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมคะดูเรื่องของพรรคพลังประชารัฐกันหน่อยแหม
ความเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้ค่อนข้างถี่เหลือเกินนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องร้อนแรงเกี่ยวกับกระแสของการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
โดยเฉพาะตำแหน่งเลขาธิการพรรคนะคะ เพราะว่าวันนี้นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์เนี่ยได้พูดถึงว่าน่าจะต้องมีการเปลี่ยนจริงๆแหละนะคะ
นายชัยวุฒิเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันถึงการลาออกของคณะกรรมการบริหาร
โดยพรุ่งนี้จะคุยกันอย่างเป็นทางการว่าจะปรับแก้อะไรยังไงแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะ
แล้วบอกว่าที่ต้องปรับเพราะว่ารัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นเนื้อเดียวกันเดินไปด้วยกัน
หากพรรคพลังประชารัฐไม่ไปทางเดียวกับนายกรัฐมนตรีพรรคก็ทำงานยาก
และการปรับโครงสร้างครั้งนี้นะคะ มอง ว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า เลขาธิการ พรรคมี ปัญหาจากวันนี้ก็คงจะมีการตร
เพราะว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเชื่อว่าประชาชนและสื่อมวลชนรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร
ก็ขอให้เดินไปข้างหน้าอย่าพูดถึงอดีต

ทางรัฐบาลกับทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ถ้าพรรคแกนนำรัฐบาลคือพลังประชารัฐเนี่ย

ด้วยหรือเปล่าครับ แล้วคุณคิดว่ามีปัญหาปะล่ะ?
ปัญหาคืออะไรอะมันก็มันก็สื่อก็ดูแล้วกัน
ในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะผมไม่ต้องพูดหรอก
มีการถกกันเรื่องโพลการทำโพลในพรรคไหมคะ
เรื่องโทนเรื่องเล็กครับไม่มีใครสนใจหรอกฮะ
มุมมองส่วนตัวท่านเนี่ยคิดว่ามีปัญหาไหมครับ?
ผมคิดว่ามีนะไม่งั้นเราคงไม่คุยกันหรอกนะครับ
แต่ว่าปัญหาเป็นอย่างไรผมว่าประชาชนหรือสื่อมวลชน
ก็รู้อยู่แล้วมันคืออะไรจะพูดทำไมนะฮะ

ประเด็นมันมีอยู่สองประเด็นถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้
ผมจะเล่าให้ฟังสั้นจำได้ไหม
ตอนจะยกมืออภิปรายไม่วางใจนั่นหนึ่งประเด็นนะ
ไปทำโพลความนิยมทำเอง

มันไม่เป็นที่พอใจของสอสอในพักเขา

ก็ถือว่าวันนี้ได้คำตอบที่ตรงกับคำถามนะ
นักข่าวพยายามถามถามสองสามครั้ง

เดี๋ยวก็ต้องจับตาดูเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะที่เขาบอกว่าจะมีการคุยกัน
ส่วนกรณีที่นายศรีสุวรรณจัญญายื่นสอบ หก รัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐ
เรื่องที่ไปพบพลเอกประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม
แล้วก็ให้กรกตสอบพลเอกประยุทธ์ว่าครอบงำหรือว่าชี้นำพรรคหรือไม่
นายชัยวุฒิบอกว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีก็คุยกันปกติ
นายชัยวุฒิบอกว่าถ้าไม่คุยกันแล้วจะทำงานบริหารประเทศยังไง
นายกรัฐมนตรีก็ต้องคุยเพื่อกำหนดแนวทางการทำงาน
เพราะสัปดาห์หน้าเปิดสภามีกฎหมายสำคัญจะเข้า
จะทำงานร่วมกันยังไงในสภาถ้าไม่คุยกับสอสอ
หรือรัฐมนตรีก็ทำงานไม่ได้ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
คุยประจำไม่ใช่การครอบงำ
แล้วก็ต้องจับตาต่อนะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะคะอันนี้สำคัญเลย
เพราะมีกระแสข่าวบอกว่ามาแล้วค่ะรายชื่อนะคะคนนี้ค่ะ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมีกระแสข่าวมาบอกว่า
แกนนำกลุ่มสามมิตรคนนี้จะนั่งเลขาธิการพรรคแทน
น่าสนใจมากนะคะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สามมิตรจะกลับมาเหรอนี่อะว่ากันไป